ท่านผู้ชมครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้ครูกุ๊กนะฮะ
ครูของโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่ที่สุรินเนี่ยต้องเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยคนร้ายยังอยู่ที่โรงพยาบาลในโบ้นะฮะ
ที่เป็นอดีตสามีพยายามจะไปง้อขอคืนดีแล้วก็แทงครูกุ๊กจนเสียชีวิต
ก่อนจะกระโดดชั้นสองของอาคารลงมาแล้วก็บาดเจ็บหนักเนี่ยนะ
นี่คือบ้านของครูกุ๊กนะฮะสถานที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศล
วันนี้ เป็นวันที่สองนะครับ ก็มีเพื่อนครูแล้วก็นักเรียน
ครอบครัวญาติพี่น้องมาร่วมกันแสดงความอาลัย วันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเรา
ที่อยู่ที่บ้านของครูกุ๊กเนี่ย ได้คุยกับ เพื่อนครูของครูกุ๊กด้วยนะครับ
คือนอกจาก พ่อแม่ญาติพี่น้องหรือว่า พ่อของในโบ้
คนก่อเหตุจะพยายามเตือนครูกุ๊กแล้วเนี่ยนะฮะ เพื่อนบอกว่าครูกุ๊กเองก็พยายามปรึกษากับทางเพื่อนอยู่เหมือนกัน
มีแชทที่ครูกุ๊ก ได้คุยกับเพื่อนนะฮะ
ซึ่งเพื่อนของครูกุ๊กบอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าครูกุ๊กน่าสงสารน่าเห็นใจมากนะฮะ
ครูกุ๊กซ้ายมือนี่นะครับ ครูอังคณานะฮะที่ถูกอดีตสามีทำร้ายจนเสียชีวิต
เคยปรึกษาปัญหาที่เกิดขึ้นกับเพื่อนนะครับ
เคยบอกว่าตัวเองเนี่ยโชคไม่ดีเลยที่มาเจอคนแบบนี้คงหมายถึงในโบ้
ได้แต่บอกตัวเองให้คิดแง่บวกกับเรื่องรอบตัวเอาจะอดทนได้แค่ไหนไม่รู้
ที่แน่พยายามอยู่
เคยด่าคนคนหนึ่งที่ช่วยโบ้ปกปิดที่โบ้ไปมีอะไรกับผู้หญิงอื่น
แต่ก็กลัวคนคนนั้นจะปกปิดเรื่องโบ้อีกคิดมากแล้ว
แต่พูดถึงถ้าเลิกก็ไม่เสียดายแล้วใครเอาไปได้ก็จะสาธุหมดกรรม
ครูกุ๊กเคยบอกกับเพื่อนว่าอยู่จุดนี้มันหนักจริงนี่ดีนะที่โบ้มันเพิ่งทำงาน
ก่อนหน้านี้ไม่ทำงานอะไรเลย ก็ตรงกับที่พ่อของในโบ้ก็เคยบอกกับเรานะฮะ
บอกในโบ้ที่คบหา อยู่กินกับครูกุ๊กกันสามปีสี่ปีเนี่ยจนมีลูกกันสองคน
อายุสามขวบคนหนึ่งกับขวบกว่าคนนึงเนี่ยในโบ้ทำร้ายครูกุ๊กตลอด
วันไม่ทำอะไรนี่นะฮะสุดท้ายไปมีคนอื่นครูกุ๊กขอเลิก
ตามง้อขอคืนดีพอครูกุ๊กไม่ยอมตามไปที่โรงเรียนเมื่อวันเมื่อวันก่อนนะ
สุดท้ายแทงครูกุ๊กเสียชีวิตนะฮะเมื่อวานนี้นะฮะ
ถ้าฟังจากมุมนี้นะครับน่าเห็นใจครูกุ๊กนะครับ
ที่ต้องแบกรับเรื่องที่มันหนักหนาแบบนี้นะฮะเลิกแล้วก็ถูกคมขู่ถูกขู่ฆ่าด้วย
เด็กนักเรียนที่อยู่ในความดูแลของครูกุ๊กนะครับ
บอกว่าครูกุ๊กเป็นครูที่ใจดีมีเหตุผล ที่ผ่านมาเคยเห็นในโบ้
มารับมาส่งครูกุ๊กอยู่แต่หลังจากที่เลิกกันก็ไม่ได้มารับมาส่งอีก
พักหลังดูครูกุ๊กเครียดด้วยวันเกิดเหตุเมื่อวานนี้น้องบอกว่าน้องอยู่หน้าห้องพักครูพอดีนะฮะ
บนชั้นสองของอาคารนะกำลังจะไปทำกิจกรรมกันนะ
จะต้องไปแข่งกิจกรรมก็เลยมารวมตัวกันอยู่เห็นในโบ้เนี่ยเดินขึ้นมาบนอาคารมีท่าทีแปลก
แล้วในโบ้ก็เข้าไปในห้องพักครูที่ครูกุ๊กอยู่ จากนั้นน้องบอกเนี่ยฮะได้ยินเสียงครูแบบกรีดร้องกันจากในห้อง
เด็กนักเรียนที่อยู่หน้าห้องก็วิ่งกันหมดนะฮะเพราะตกใจไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
น้องบอกกับเราเนี่ยเล่าทั้งน้ำตานะครับบอกว่าอยากขอให้ทางตำรวจเนี่ย ช่วยทวงความยุติธรรมให้กับครูของเธอด้วย
อยากให้เขายุติธรรมกับครูอยากให้ให้เขาอยู่ไม่ได้ค่ะ
แน่นอนแล้วว่ามันมีคำถามไปถึงรอปภของโรงเรียนด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
อย่างที่รอปภของโรงเรียนบอกกับเราเมื่อวานนี้ช่วงเกิดเหตุช่วงเที่ยง
ในโบ้คนก่อเหตุ อดีตสามีของครูกุ๊กมาที่โรงเรียนแล้วถามหาครูกุ๊ก
ซึ่งเขาบอกเขาไม่รู้ว่า ในโบ้กับครูกุ๊กเลิกกันไปแล้ว ก็เลยพาไปว่าครูกุ๊กเนี่ยอยู่ห้องไหนอะไรยังไง
ซึ่งในโบ้นี่พกมีดมาด้วยนะฮะค่ะมันก็เลยมีคำถามเพราะหลายคนบอกว่าต่อให้ต่อให้
เขายังไม่เลิกกันแต่ว่าระบบการปล่อยคนเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องมีบกมีบัตรหรือตรวจอาวุธอะไรบ้างหรือเปล่า
เขาก็ไม่คิดว่าจะก่อเหตุแบบนี้เกิดขึ้นที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวาน
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนสุวรรณวิจิตรวิทยานะครับ
ท่านบวชอยู่พอดีนะช่วงนี้
พระเอกชัยชะยะเมธีนะครับ
ผอของโรงเรียนสุวรรณวิจิตวิทยา
ท่านบอกว่าที่ผ่านมารอปภเนี่ย
มีหน้าที่ ในการพาบุคคลที่มาติดต่อกับครูหรือนักเรียน
ไปหาคนที่ต้องการติดต่อตามชั้นต่าง

แต่ท่านยอมรับว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ย

เราจะวางมาตรการที่เข้มงวดขึ้นอย่างไร
เพราะว่าหลังจากที่ในโบ้เลิกกับครูกุ๊ก

ไม่ได้แจ้งรอปภว่าห้ามในโบ้เข้ามาในพื้นที่โรงเรียน

ไม่รู้ถึงสถานะของทั้งคู่

แต่จากนี้ไปคงเป็นบทเรียนสำคัญ
ที่เข้มงวดมากขึ้น
เป็นคนคุ้นเคยกันเนอะเป็นคนคุ้นเคยกันก็ทำให้การเข้ามานี่อาจจะเป็นการหละหลวมนิดนึง

ต้องเพิ่มระบบรักษาความปลอดภัย
มีการตรวจ ร่างกาย
แล้วก็อาจจะมีการติดตั้งกล้องเพิ่มเติม
บทเรียนที่ที่สำคัญของโรงเรียน ก็อาจจะต้องไปพัฒนาปรับปรุงให้ให้ดีขึ้น
กว่าเดิม ให้นักเรียนให้ผู้ปกครองได้ได้ไว้ใจ
แล้วก็สบายใจมากยิ่งขึ้นในการที่จะพาลูกหลานมาเรียนอยู่ที่นี่
โอ้โหด้วยความเคารพนะฮะท่านหลวงพ่อ
คือใครมาติดต่อแล้วแบบรอปภนี่พาไปหาหมดนี่ไม่ได้นะฮะยุ่งเลยนะฮะ นี่ ค่ะ
สุดท้ายมีเหตุร้ายเกิดขึ้นจนได้นะครับ
แม่ของในโบ้นะครับวันนี้เราได้คุยด้วยนะฮะเมื่อวานคุยกับพ่อของในโบ้ไปนะ
แม่ของในโบ้ผู้ต้องหาบอกว่าเรื่องทางกฎหมายขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ดำเนินคดีกับลูกชายให้ถึงที่สุดไปเลย
เพราะว่าตัวลูกชายก็ก่อเหตุมาหลายคดีเหลือเกินเคยทำร้ายพ่อตัวเองมาแล้วด้วย
คุณแม่เห็นไหมหน้าตาจริงจังมากตอนพูดถึงลูกชายดูสีหน้าแววตาเห็นไหม
แม่บอกว่าต่อให้ออกมาจากคุกพ้นโทษมานะ ไม่ต้องกลับมาอยู่ที่บ้านนี้แล้วนะ
ส่วนเรื่องหลานทั้งสองคนเนี่ยลูกของในโบ้กับลูกของครูกุ๊ก
เดี๋ยวปู่กับย่าจะเอามาดูแลมาเลี้ยงดูเอง
นี่แล้วเธอบอกว่าเมื่อคืนนี้หลังจากพาหลานทั้งสองคนเข้านอนนะ
ซึ่งก็เป็นห้องที่ครูกุ๊กเคยอยู่เนี่ยหลานคนโตอายุสามขวบไม่ยอมหลับ
คนเล็กขวบกว่าหลับไปแล้ว หลานคนโตสามขวบนั่งมองนั่งมองจ้องอยู่หน้าประตูอย่างเดียว
มองจ้องหน้าประตูแล้วหันมามองหน้าย่าอยู่แบบเนี้ย
ก็เลยเชื่อว่าครูกุ๊กเนี่ยต้องกลับมาหาลูกอย่างแน่นอน
เพราะภายในห้องเนี่ยคือมันไม่ได้รู้สึกแบบเหมือนมีเหตุการณ์ที่แบบดูหน้าหวาดกลัว
วางเวงอะไรเกิดขึ้นมันเหมือนกับมีความอบอุ่นแบบบอกไม่ถูกเหมือนแม่กลับมาหาลูก
แต่ลูกมันไม่นอนทั้งคืนอะ มันก็เหมือนว่ามีอะไรมาคุยมาอะไรกับมันก่อน
แล้วก็นั่งมองแต่ห้อง แต่ตัวเราก็รู้สึกเหมือนกันว่าเขาก็ยังวนอยู่นี่เขาไม่ไปไหนหรอก
เขายังไม่เผา แต่ถ้าว่ากลัวไหมไม่กลัวก็ปกติ
เขาห่วงลูกเขามากไงห่วงลูกสองคนนี้มาก
แม่ของในโบ้ บอกว่ามันก็มีเรื่องทางความเชื่ออยู่เหมือนกันนะ
เพราะว่าเคยมีเพื่อนครูบอกว่ามีพระอาจารย์ท่านหนึ่งนั่งสมาธิ
บอกว่าลูกชายกับลูกสะพ้ายเนี่ยดวงอยู่ด้วยกันไม่ได้
แล้วฝั่งครูกุ๊กเนี่ยถึงเคราะห์ถึงขั้นดวงตก

จะไม่ถึงขั้นตายอะไรประมาณอย่างนี้ดวงไม่สมพงษ์กันอะไรอย่างนี้นะฮะ

ขณะเดียวกันทางคดีนะครับตำรวจตอนนี้ยังไม่อนุญาตให้ใครไปเจอในโบ้
ตอนนี้ในโบ้ถูกอายัดตัวไว้ยังอยู่โรงพยาบาลนะครับ
เนื่องจากบาดเจ็บจากเอวหักและขาหักนี่ตอนก่อเหตุแล้ว

กระโดดลงมา ซึ่งไม่รู้ว่าจะกระโดดหนีหรือจะกระโดดฆ่าตัวตายอะไรยังไงแน่ ค่ะ
แต่มันชั้นสองของอาคารมันไม่ตายหรอก ใช่ค่ะ
เนี่ยก็เอวหักสะโพกหักขาหักก็ถูกจับตัวไว้ได้
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะฮะรอให้ออกจากโรงพยาบาลได้ก็จะ
ดำเนินคดีกันต่อไปตามขั้นตอนยังไม่ได้สอบปากคำยังไม่ได้ทำแผนนะฮะ
ส่วนสาเหตุต่างเพราะอะไรยังไงเนี่ยนะ
เดี๋ยวก็คงต้องรอการสอบปากคำกันต่อไป
แต่ก็คาดว่ามาจากเรื่องหึงหวงนั่นแหละมาตามง้อแล้วครูกุ๊กไม่ยอมคืนดี ค่ะ